คุณผู้ชมคุณทัศนัยเคยเห็นคนที่เขาโพสต์แบงค์แบงค์พันแบงค์ห้าร้อย

จะมีคนรวยขับรถหรูต่างนานา

คราวนี้มีการโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
แต่ว่าคนที่โพสต์เนี่ยเป็นพระนะคะ

คือจับปัจจัยแล้วก็โพสต์ค่ะ
รวมถึงใช้ชีวิตแบบหรูหรา
แล้วทีนี้พอทีมข่าวเห็นแบบนี้เนี่ยนะ

แล้วก็รู้ว่าพระรูปที่โพสต์เนี่ย
เป็นถึงเจ้าอาวาสเลยนะคะคุณผู้ชม

โดยเรื่องนี้มันดังมาจากทางเพจ

เขาโพสต์ภาพพระพิสุขสงฆ์นะคะก็มีภาพเป็นแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยเนี่ย เนี่ยฮะ
เป็นฟ่อนเลยอะหลายใบเลยนะคะแล้วก็พระเนี่ยนอนในห้องหรูหรา
ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเหมือนมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก เหมือนกับ ชวนทำบุญนะคะ อืมครับ
แล้วข้อความเขาก็เขียนไว้นะในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขียนบอกว่า
เฟซบุ๊คที่สร้างขึ้นเพื่อหากินโดยการรับบริจาคไถ่โคกระบือ
ขอบริจาคแต่ละรอบได้เป็นหลักแสน
ทำมากี่ปีแล้วแบบนี้ไม่รู้
แต่หากินกับผ้าเหลืองเนี่ยหลายปีแน่นอน

หลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นเลยถึงความไม่เหมาะสม
ว่าเอ๊ะเป็นพระจับปัจจัยเยอะแยะขนาดนี้
แล้วต้องมาโพสต์แชร์ลงในโลกโซเชียลเหรอ?

เออโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างศรัทธาหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง
ของกลุ่มคนนุ่งผ้าเหลืองสวมจีวรบังหน้าและภาพถ่าย
ค่ะ อันนี้ในโลกโซเชียลเขาแสดงความคิดเห็นนะคะคุณผู้ชม ว่าตอนที่ไปเที่ยวเนี่ย
ทำไมท่าทีของพระสงฆ์ไม่เหมาะสมดูกระตุ้งกระติ้ง
แล้วก็อยากให้ทางวัดออกมาชี้แจงกับเรื่องนี้หน่อย
ทีนี้ทางไทยรัฐทีวีของเราค่ะก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้
ทราบว่าพระรูปดังกล่าวอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลผาสิงอำเภอเมืองน่าน
ตอนนี้ก็ไปออกกิจนิมนต์คือพยายามจะติดต่อ
นี่แหละแต่ติดต่อไม่ได้ไปกิจนิมนต์นะคะ
ซึ่งพระรูปนี้ก็เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส

แต่คณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยเพิ่งจะไปเชิญมาให้จำวัดอยู่ที่นี่
หลังจากที่เจ้าอาวาสรูปเก่ามรณภาพไป
แล้วชาวบ้านก็บอกด้วยนะบอกว่าพระรูปนี้
เป็นนักพัฒนาเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่
แต่ถ้ามีพฤติกรรมแบบนั้นจริง
ก็ต้องตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินที่เอาไปใช้ด้วย